ส่วนที่คันนายาวครับหนุ่มโรงงานบอกจะกลับบ้านไปกินข้าวกับแฟนอยู่แล้ว
แต่ปรากฏว่าไปเจอวัยรุ่นมาจากไหนไม่รู้ครับขับรถมาปาดหน้าขี่รถมาปาดหน้าเสร็จปั๊บทำร้าย
รุมทำร้ายคิ้วเขาแตกเลยเขาถามว่า
ไม่รู้จักกันมาตีผมทำไมเนี่ย
นี่แหละครับวัยรุ่นเป็นสิบได้ไหมนั่นน่ะขี่รถตามมาแล้วปาดหน้า
รุมทำร้ายเขาเคราะห์ดีเจ้าของร้านนะครับเข้ามาช่วยห้ามเอาไว้
กลุ่มวัยรุ่นก็เลยหนีไป ทีมข่าวลงพื้นที่ไปแถวซอยคูบอนยี่สิบเจ็ดครับ
ไปพบกับผู้ได้รับบาดเจ็บคือคุณวรากรเป็นพนักงานโรงงานตัดผ้า
เล่าบอกว่า ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองทุ่มครึ่งพี่ผมจำได้แม่นเลย
ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านไปกินข้าวกับแฟนอยู่แล้วระหว่างทางเจอกลุ่มวัยรุ่นขี่รถตามมาเป็นสิบคนเลยครับ
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ขี่มาประกบแล้วก็ปาดหน้าให้เขาจอด
พอจอดรถมีวัยรุ่นคนหนึ่งถามว่านะ ลงมาต่อยเขาเนี่ยนะ
เขาก็เลยทิ้งรถแล้ววิ่งหนีวัยรุ่นหกเจ็ดคนก็ยังวิ่งตาม
หนึ่งในนั้นหยิบไม้หน้าสามแถวนั้นได้ครับฟาดเข้าหน้าเขาคิ้วแตกเลือดอาบหน้าเลย
จังหวะนั้นเจ้าของร้านเข้ามาห้ามไว้แล้วบอกกับกลุ่มวัยรุ่นว่า
ในร้านมีเด็กนะอย่าทำอะไรนะพอวัยรุ่นนะครับ
เห็นแบบนั้นก็พากันหนีไปพลเมืองดีโทรแจ้งตำรวจนะครับ
แล้วก็พาคุณวรากรส่งโรงพยาบาลนี่ดูครับเมื่อกี้ตอนแตกนี่ตอนเย็บแล้วเรียบร้อยนะครับ
คุณวรากรบอกว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้า
นะครับวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวน่าจะอายุประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบนะ
ส่วนสาเหตุที่มารุมทำร้ายเนี่ยน่าจะลงมือผิดตัวครับ
ขี่มาบนถนนแล้วก็เขาปาดให้เราจอด ใช่ครับเขาเรียกผมว่าเขาบอกว่า
เฮ้ยจอดดิ ผมก็ไม่ไม่รู้จักครับแล้วอยู่ดีเขาก็มีพวกเขาที่มาข้างหลังครับ
อืม เข้ามาแล้วผมก็เลยวิ่งหนีเข้าร้านของชำ เออเรามองหน้ากันไหม
น่าจะเล่นผิดคนมากกว่าอยากรู้ว่าคนทำเป็นใครครับ
คนกลุ่มที่ไหนคุณทำผมเรื่องอะไรครับผมไม่เคยรู้จักคุณ
คุณโกหกว่าผมไปทำร้ายผู้หญิงได้ไง เขา ตะโกนว่าผมทำร้ายผู้หญิงมา อืม อ๋อ
ซึ่งผมไม่เคยทำร้ายผู้หญิงครับ